คุณผู้ชมครับตอนนี้กำลังมีเรื่องอื้อเฉาเกิดขึ้นในแวดวงคริสตจักรโรมันคาทอลิกนะครับ
ซึ่งก่อให้เกิดวิกฤตศรัทธาที่ลุกลามไปถึงพระสันตปาปาฟรานซิสด้วย
หลังจากที่มีผู้ออกมาเปิดเผยเรื่องราว
เรื่องการล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์ของบาทหลวงกว่าสามร้อยคน
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือภาพบรรยากาศการต้อนรับขบวนรถของพระสันตะปาปาฟรานซิส
ประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกที่กรุงดับลินของไอร์แลนด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ที่ดูเหมือนว่าจะมีความตึงเครียดกว่าปกติ

ถึงกรณีอื้อเช้าที่มีบาทหลวงกว่า สามร้อย คนล่วงละเมิดผู้เยาว์
ซึ่งพระสันตะปาปาทรงแถลงประณามและขออภัยเหยื่อที่ถูกล่วงละเมิดทุกคน
โดยขอให้ทุกฝ่ายให้อภัยซึ่งกันและกัน
ซึ่งผู้ประท้วงมองว่าเป็นท่าทีที่ไม่เด็ดขาด
เรื่องอื้อฉาวนี้ได้เปิดเผยพฤติกรรมอันน่าละอายของบาทหลวงใน หก เขตมุขมณฑลโรมันคาทอลิกของมลรัฐเพนซิลเวเนียของสหรัฐกว่า สามร้อย คน
ที่ล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์ทั้งชายและหญิงนับพันคนมานานกว่า เจ็ดสิบ ปี
นอกจากนี้ยังมีกรณีของอดีตพระคาร์ดินัลทีโอดอร์แมคคาริก
อดีตที่ปรึกษาคนสนิทของพระสันตะปาปาฟรานซิสที่ต้องลาออกจากตำแหน่งก่อนถูกปลดยศเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
หลังถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศวัยรุ่นชาย สมัยที่เขายังเป็นบาทหลวงอยู่ที่โบสถ์ในนครนิวยอร์ก
ขณะที่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาอาร์คบิชอปคาร์โลมาเรียวิกาโน อดีตเอกอัครราชทูตวาติกันประจำสหรัฐ
ได้ลงตีพิมพ์จดหมาย สิบเอ็ด หน้าในหนังสือพิมพ์คริสตจักรคาทอลิกระบุว่า
พระสันตะปาปาฟรานซิสทรงรับรู้ถึงพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์ของนายแมคคาริกมาตลอดตั้งแต่ปี
แต่กลับเลือกที่จะช่วยกลบเกลื่อนความผิดรวมถึงเลื่อนตำแหน่งในคริสตจักรให้
ก่อนที่สุดท้ายจะทรงยอมรับหนังสือลาออกของนายแมคคาริกในช่วงที่สถานก